อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องเลยเหมือนกันนะคะ
เรื่องของสภาพอากาศตอนนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคใต้
ฝนตกหนักลมก็แรงนะคะที่จังหวัดสุราชธานีค่ะ
ลมกระโชกแรงนะคะพัดเอาหลังคาผ้าใบที่ชาวบ้านเนี่ยเขากางเอาไว้เนี่ย
ปรากฏว่าล้มระเนรนาศเลยนะคะ
แล้วหลังคาผ้าใบมันไปเกี่ยวเข้ากับเสาไฟฟ้า
เสาไฟฟ้าก็ไปทับรถของประชาชนที่เขาจอดบริเวณนั้นเนี่ย

คุณผู้ชมนี่แหละเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะ
เราไปสอบถามชาวบ้านในพื้นที่ที่ท่าข้าม
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานี

เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงวัน
มีลมฝนกระโชกอย่างแรงค่ะมาทางอีกฝั่งของคลอง
ลมมาพร้อมกับฝนตกอย่างหนัก
หมุนมาเป็นวงเป็นวงเป็นวงเลยนะ
ทีนี้นายประโมทรีบไปจับรถจักรยานยนต์ที่กำลังจะล้ม

หลังคาผ้าใบของอาคารราชพักดี

ปลิวลอยไปถูกหลังคาของชาวบ้าน

หลังจากนั้นหลังคาผ้าใบไปเกี่ยวเข้ากับเสาไฟฟ้า
แล้วเสาไฟฟ้ามันก็หักโค้นลงมา
รถชาวบ้านเขาจอดอยู่ตรงนั้นพอดี
ก็ถูกเสาไฟฟ้าเนี่ยทับลงมานะคะ

หลังจากเกิดเหตุก็มีการปิดการจราจร
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราได้รับอิทธิพลจากพายุวิพา
หลายพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคเหนือ

ที่เชียงรายค่ะมีดินสไลด์ริมถนนทางหลวง

ตอนนี้มีการปิดการจราจรหนึ่งช่องทางเลย

เพราะว่าเชียงรายเนี่ยเจอฝนตกหนักติดต่อกันสามวันค่ะ
ดินมันก็เลยสไลด์แล้วก็ซุดลงมา

ริมถนนทางหลวงสาย หนึ่งศูนย์เก้าสาม ขุนห้วยไคร้ผาตั้งนะคะ
เจ้าหน้าที่ทางหลวงลงพื้นที่สำรวจแล้ว
ก็พบว่าจุดเกิดเหตุมันอยู่ฝั่งซ้ายของถนน

แล้วก็ห่างจากหมู่บ้านเหล่าอูหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเอง
รวมถึงยังมีดินสไลด์ลงเขาลึกประมาณ สิบห้า เมตรด้วย
ทำให้ท่อระบายน้ำเนี่ยขาดหนึ่งเมตรสามท่อด้วยกัน
หลุดออกมาแล้วก็กลิ้งไหลลงเขาตามดินที่ซุดตัวไปเลยค่ะ
มีดินทรุดตัวเข้าใต้พื้นผิวจราจรราวหนึ่งเมตรอีกด้วย แต่ยังไม่กระทบผิวการจราจรด้านบนนะคะ แต่เบื้องต้นเพื่อความปลอดภัย จึงได้มีการนำแท่งแบรีเออร์มาขวางกั้นบน
ถนนแล้วก็เปิดให้สัญจรได้เพียงช่องทางเดียวแล้วก็นำถังพลาสติกผ่าครึ่งวางเป็นทางระบายน้ำลงเขา
เพื่อไม่ให้น้ำที่ระบายออกจากท่อไปกัดซะหน้าดินเพิ่มค่ะ
ไม่ต่างจากที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ฝนก็ตกหนักต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเหมือนกัน
พื้นที่ห่างไกลบนยอดดอยก็มีน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ระดับน้ำแม่เงาก็เพิ่มสูงขึ้นเอ่อท่วมเส้นทางสองจุดแล้วนะคะ
จุดแรกคือเส้นทางเข้าอุทยานแห่งชาติแม่เงาบ้านแม่เลาะ
ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรจุดที่สองคือเส้นทางบ้านศพโขงอุมโละ
อำเภอศพเมยกระแสน้ำเนี่ยถือว่าเชี่ยวกราก
รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่สำรวจจุดที่น้ำท่วมขัง
เพื่อจะเร่งบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนแล้วนะคะ
เส้นทางที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยมันเป็นพื้นที่รอยต่อสามจังหวัด
มีแม่ห้องศรเชียงใหม่แล้วก็ตาก
ชาวบ้านอาศัยอยู่ทั้งหมดเก้าหมู่บ้านด้วยกัน
ถ้าน้ำยังท่วมสูงค้างอยู่แบบนี้เนี่ยก็จะเริ่มส่งผลกระทบต่อการสัญจรในพื้นที่แล้ว รวมถึงดินสไลด์ก็มีเหมือนกันค่ะเป็นดินภูเขาสไลด์ทับปิดเส้นทางทางหลวงชนบทสายมศสามศูนย์หนึ่งเจ็ดระหว่างบ้านแม่หลุยหลวงกับโรงเรียนแม่หลุยสิบเมตรด้วยกัน
ยานพานะก็ไม่สามารถสัญจรได้นะคะ
ส่วนบริเวณถนนสายบ้านถ้ำลอดบ้านวนาหลวง

เร่งเคลียร์พื้นที่จนใช้เส้นทางได้ตามปกติแล้ว
ปิดท้ายกันที่พยาวค่ะน้ำท่วมหลายพื้นที่เลย
โดยที่เชียงคำนะคะมีน้ำท่วมบ้านเรือในหมู่สี่
หลังคันกั้นน้ำบริเวณด้านหลังโรงเรียนศรีพรมซึ่งเป็นคันกั้นน้ำจากแม่น้ำลาวเนี่ย
ตำบลสันโค้งก็ถูกน้ำท่วมเป็นบริเวณกว้างเช่นเดียวกัน นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนา
กรผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวกำชับเลยนะคะว่าเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันสอดส่องดูแล
เตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อเร่งช่วยเหลือชาวบ้านให้ทันท่วงทีค่ะ